คุณผู้ชมมาพิสูจน์กันหน่อยนะคะที่เขาบอกว่ากันว่า
ถ้าคุณดื่มแอลกอฮอล์มาแล้วขับรถไปเจอด่านเนี่ย

แล้วซื้อยาคูมา กินยาคูเข้าไปเป่าไม่ขึ้น ทำไมฮะ ใครบอก
เคยได้ยินนานแล้วตั้งแต่สมัยแบบ
เวลาแบบไปเที่ยวกลางคืนอะไรอย่างนี้แล้วคนเขาพูดกันอะ
เหรอเออแต่นี่ไม่เคยทำนะคะ

จริงไม่จริงคุณลุงคนนี้มาพิสูจน์ให้เราแล้ว
มีคุณลุงคนนึงนะคะแกอยู่ที่จังหวัดตราดค่ะ
อายุห้าสิบสองปีแกเมาแล้วขับกระบะ
ปรากฏว่าเมาแล้วขับก็ไปชนเข้ากับรถหกล้อ
ไปชนหกล้อด้วยเหรอไปชนเขาไง
ตำรวจก็มาใช่ไหมคะครับตำรวจก็จะให้กันลงมาเป่ามา

ตำรวจคุยอยู่สิบห้านาทีถึงยอมลง
ลงมาเสร็จอิดออดอีกจะไม่ยอมเป่า
สุดท้ายตำรวจก็ต้องพาขึ้นรถไปที่สพเพื่อไปเป่าอะค่ะ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้เองนะคะ
เป็นตำรวจภูทรเมืองตราดเนี่ยกว่าจะลงมาได้
พามาที่จุดตรวจที่เขามีด่านตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ใช่ไหม

คือตรงจุดที่เกิดเหตุอยู่ในซอยบัวตรี
ในตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราด
แกจะไม่ยอมไปเป่า ไม่ยอมคืออิดออดจริงจริง

นี่คือคุณลุงสำริทช่อแก้วนะคะ
ทีนี้พอพาขึ้นรถตำรวจไปที่ด่านตรวจหน้าตลาดสดเทศบาลเมืองตราด
เพื่อจะให้คุณลุงแกเป่านี่ขนาดจะเอาขึ้นรถ

ลุงแกห้าสิบสองนะมาถึงด่านมาถึงด่าน

ผมขอดื่มยาคูหน่อยผมเรียนมา

ตำรวจน่ารักมากตำรวจไปซื้อมาให้

มันต้องดื่มยาคูแล้วค่อยเป่ารับรองไม่ขึ้น

ตำรวจไปซื้อมาให้เลยบอกอะมาผมก็อยากรู้เหมือนกัน

แล้วคุณดูสภาพรถหกล้อที่แกไปชนสิ เออไปเสยท้ายเขาเนี่ยเขาก็รถก็ โอ้โหนี่ไปเสยท้ายเขา
สียหายรถลุงเองก็เสียหายนะคะสุด
ท้ายค่ะ ไปต่อค่ะ จากด่านตรวจเสร็จปุ๊บ ลุงไปสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดต่อเลยนะคะ โดน ดำเนินคดี อ่า
ตามกฎหมายคือลุงสำริทบอกแบบนี้ว่าก็ก่อนออกมาก็ดื่มมานิดเดียวเอง

เจ็บคนตายนะฮะค่ะไม่ควรนะลุงอายุก็
ตั้งแหมอายุตั้งเยอะแล้วอะใช่ไหม อืมเอาใครก็ตามอะค่ะก็ดื่มก็คือไม่ขับเนาะ อ่าท่านผู้ชมครับดูเหตุ